จะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่จังหวัดลำปางเขาวุ่นวายกันเลยทีเดียว

ก็ตามหาเจ้าถุยอยู่ไหน

เออเอาไปดูบรรยากาศหน่อยครับ

อยู่ที่ลำปาง ค่ะ นี่ โอ้โห
คุณผู้ชมครับความทุลักทุเลนี่ไม่ใช่เป็นภาพการวิ่งจับคนร้ายที่หนีตำรวจแต่อย่างใดนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเกือบยี่สิบคนเลยนะครับ
กำลังช่วยกันจับควายเพศคู่ครับอายุประมาณสี่เดือน
เจ้าควายตัวนี้ไม่ได้ทำผิดแต่ประการใดนะครับแต่ว่ามันหลุดออกมาจากคอกเลี้ยงครับ
ที่บริเวณบ้านแม่หลงตำบลวังพร้าวอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
นี่ออกมาแล้วมันก็ คึกคักแล้วมาเดินตาม ตรอกซอกซอยแบบนี้
มันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงปักเข้าไปแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือยิงลูกดอกยาสลบใช่ไหม
ไม่ได้ไปวิสามันแต่อย่างใดยิงให้มันแบบว่า นิ่งหน่อย นิ่ง
แล้วก็อาจจะสลบไปอะไรแบบนี้เขาบอกว่าดอกแรกมันยังทำอะไรมันไม่ได้
คือมันแรงเยอะจริงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องยิงดอกที่สองเข้าไป
มันถึงจะทำให้หยุดไปได้นะครับก็วิ่งไปหลายกิโลอยู่เหมือนกัน
ดอกแรกเนี่ยโดนไปวิ่งไปหนึ่งโล ดอกที่สอง ไม่ไหวแล้ว สองโล
ดอกที่สองก็หลบเรียบร้อยยืนหยุดนิ่งอยู่แบบนี้นี่แหละครับ
โอ้โหควายตัวดังกล่าวเขาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่นะ
ซื้อมาในราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาทแต่ปรากฏว่าเชือกที่มัดเจ้าควายเอาไว้เนี่ย
มันดันขาดนะครับทำให้ควายวิ่งหนีตะเลิศเปิดเปลือง
จนเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ ค่ะ
เอาล่ะ คือพอมันหลุดออกไปเนี่ย เขาก็ตื่นคนอะเนาะ
หวาดกลัวไงว่าเดี๋ยวมันจะไปทำร้ายชาวบ้านเขาหรือเปล่า
เพราะว่าในเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่ง
โดนมันควิดเข้าไปด้วยนะ คือตอนนี้จับได้แล้วใช่ไหม

ดิฉันไม่ค่อยปลอดภัยเลยอะ ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้เชือกมัดเอา ไว้อย่างน้อยสัก สองสาม เส้น